คุณผู้ชมคะเรื่องนี้บอกก่อนเป็นเรื่องของความเชื่อนะ
ก็แล้วแต่คนจะเชื่อแต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกเขาไปเจอเรื่องประหลาด
เขาจะเข้าไปในป่าแล้วจะไปตัดต้นไผ่ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไปเจอลักษณะเหมือนเป็นองค์กุมาร
ทีนี้เขาก็ไม่คิดอะไรเขาก็ตัดไปจนเสร็จหาทางออกจากป่าไม่ได้หลงเป็นครึ่งข้อนวัน
คุณสุดท้ายต้องกลับไปไหว้แล้วไปบนบานถ้าออกไปได้เดี๋ยวจะกลับมาไหว้เอาน้ำแดงมาถวายด้วย
ชาวบ้านก็เลยมาแบบนี้เลยค่ะมากันสิบคนค่ะทำพิธีขอขมารูปปั้นกุมารแบบนี้
อยู่ใต้ต้นไผ่ในป่าในพื้นที่หมู่สามนะคะที่ตำบลเขาหินซ้อนค่ะอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
จุดทูปเทียนไหว้การถวายน้ำแดงหมากพลูค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกมีเรื่องประหลาดค่ะ
เกิดขึ้นกับหนุ่มวัย ยี่สิบสี่ ปี เจ้าตัวบอกไปตัดไผ่อยู่ในป่านี่แหละ แล้วไปเจอรูปปั้นกุมารเนี้ยอยู่ใต้ต้นไผ่
ไม่คิดอะไรตัดไม้ไผ่จนเสร็จแล้วพยายามจะออกจากป่าปรากฏหลงป่าเป็นครึ่งค่อนวัน
ทำยังไงออกไม่ได้ทีนี้แปลกใจได้วนกลับไปค่ะไปไหว้ขอขมากุมารบนบานบอก
ถ้าเกิดออกจากป่าได้นะผมจะกลับมาถวายน้ำแดงแล้วออกได้จริงนะคะ
พอออกจากป่าได้กลับไปบ้านปรากฏตกค่ำค่ะกุมารมาเข้าฝันบอกว่าอยากจะกินหมาก
เลยตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้ครอบครัวฟังค่ะแล้วก็เล่าเรื่องประหลาดตรงนี้ให้คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านฟังด้วย
ทุกคนก็เลยมาทำพิธีขอขมามีคนตาดีเห็นเลขด้วย
เดี๋ยวฟังเสียงพี่เขาก่อนก่อนจะซูมมือถืออีกทีฮะ
แปดสองครับ เข้ามาตัดไม้ไผ่ครับ แล้วก็เห็นเป็นร่างขึ้นมาเลย
แล้วก็หลงอยู่ในนี้ป่านี้ครึ่งวันออกไม่ได้ครับ
ว่าเขาหิวหมากครับแล้วตอนเช้าก็เลยมาขอขมา
แล้วเราได้เลขเด็ดอะไรไหม
แปดอะไรนะ โอ้โหฟังเกือบไม่ทันเลย อะไรคะ

โอ้โหต้องซูมแต่ที่พี่เขาบอกออกมาจากปากคือเขาได้อะไรฮะ
แต่ผมทำไมมองภาพนี้เป็น
หนึ่งสาม อ้าว มาจากไหนล่ะ แล้วแต่คนแล้วล่ะถ้าอย่างนั้น

แล้วแต่นะเป็นความเชื่อทั้งเรื่องกุมารเป็นความเชื่อทั้งเรื่องตัวเลข